มาดูเรื่องนี้เรื่องใหญ่กันบ้าง
ใครที่ชอบของใหญ่คุณผู้ชมพลาดข่าวนี้ไม่ได้
เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำเต้ายักษ์

โอ้โหนี่นี่แบบใหญ่ยักษ์เริ่มเพิ่มกอดแทนหมอนข้างได้เลย
ประมาณหนึ่งคนโอบเต็มเลย ใช่ครับ
ผลอวบอ้วนใหญ่ยักษ์มีเส้นรอบวงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร
ยาว หกสิบ เซนติเมตรส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบกิโลกรัมสลักชื่อ
โอ้โหหนักกว่าคนอีกนะ ผมนี่ยังน้ำหนักไม่ถึงขนาดนี้เลย โอ้จริงจริง ไม่จริงอะ
ผมว่าแล้วต้องมีคนเถียง
น้ำหนักนี้มันคือ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมนะ คุณไม่ถึงได้ยังไง
เอาประมาณผมแล้วกันน้ำหนักประมาณผมประมาณนั้นนะครับคุณคงจะพอใจแล้วนะน้องใบตอง
เอาล่ะผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนนี้ครับ
คุณอำพรไพรศูนย์เจ้าของไร่ภูฟ้าใสอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
เขาเล่าว่านำเมล็ดพันธุ์น้ำเต้ายักษ์นี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เพื่อมาปลูกเอาใจนักท่องเที่ยวให้แวะเข้ามาชม
และถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
น้ำเต้ายักษ์เนี่ยเขาบอกว่ามีด้วยกันสี่ซุ้ม
นอกจากนี้ยังมีอีกพันหนึ่งก็คือน้ำเต้าขนาดใหญ่ยาว
ที่เป็นพันธุ์ของอำเภอภูเรือด้วยนะครับ
ซึ่งน้ำเต้าขนาดใหญ่ยาวเนี่ยอันนี้เป็นแบบ

เดี๋ยวจะได้เห็นแบบใหญ่ยาวเป็นยังไง

เขาบอกว่าเมื่อผลโตเต็มที่จะมีความ ยาวกว่าหนึ่งเมตร ครึ่งสลักชื่อ เบอร์โท

เส้นรอบวง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมนะครับ

มีแบบอวบ อ้วนๆ แล้วก็ยาวๆใหญ่ๆแต่ ยาวลงมา
ที่พูดถึงนี่ก็คือเจ้าน้ำเต้ายักษ์นี่นะ นอกจากเห็นน้ำเต้าดิฉันเห็นอะไรลายๆในตัวน้ำเต้า
เดี๋ยวมันจะมีได้สามสีเดี๋ยวมันจะมีทงมีทูบอ่ะไปลองฟังเสียงเจ้าของไร่กันดูครับ
เป็นเลข อะไรที่เกี่ยวกับโชคลางใดๆทั้งสิ้น คุณจะทำให้ที่นั่นเขาลำบากไปใหญ่เดี๋ยวมัน คือเอาอย่างนี้ไม่ต้องเอาแป้งไปด้วย ก็เห็นเลขเออ
มีได้สามสีเดี๋ยวมันจะมีทง
มีทูบเอาไปลองฟังเสียงเจ้าของไร่กันดูครับ
อันนี้น้ำเต้ายาวค่ะ อันนี้ความยาวของเขาจะยาวมากค่ะ ประมาณเมตรครึ่งถึงสองเมตรอะค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ คนละอย่างกันค่ะ คนละคนละสาย อันนี้เป็นสายพันธุ์เดียวกันไหมครับ
พันธุ์ค่ะ อันนี้สายพันธุ์นี้มาจากที่ไหนครับ อันนี้จากพื้นบ้านเราค่ะ ของบ้านเราเลยค่ะ
อ่าของภูเรือ มีเฉพาะที่ภูเรือของภูเรือเลยค่ะ
ค่ะ มี เขาเรียกน้ำเต้ายาวค่ะ นะเขา เรียกสายพันธุ์อะไรครับ
หลายคนก็สงสัยไง ปลูกเจ้าน้ำเต้ายักษ์ไว้แบบนี้เนี่ย
จากมันสวยงามแล้วมันกินได้ไหม ค่ะ
กินได้นะครับเขาบอกว่าไปสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู
ผัดแกงต้มและยังเป็นอาหารที่มีประโยชน์สำหรับการขับถ่ายอีกด้วย
สาวที่มีปัญหาเรื่องของการระบายแบบนี้นำไปทานก็ดีนะน้องนิวนาวนะ
ได้ค่ะดิฉันเป็นคนรักสุขภาพคุณแนะนำสิ่งดีดิฉันก็ชอบอยู่แล้ว
เขาเรียกเป็นพืชแบบเย็นพืชสมุนไพรเย็น

หมายว่าอย่างนั้น เป็นธาตุเย็น ธาตุเย็นใช่ไหม พืชประเภทเดียวกับพวกแตงโมอย่างเงี้ย แตงกวาอย่างเงี้ย
กินแล้วมันจะจิตใจร่มเย็นร่มรื่นใครที่อารมณ์ร้อนก็ลองทานดูนะครับ
ช่วยได้ใช่ไหม เป็นสาระไหม ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าบริเวณเปลือกของผลน้ำเต้า
เกือบทุกผลภายใน ไร่แห่งนี้นี่แหละที่เราบอกไป จะมี ตัวเลข
จะมีตัวเลขไม่ใช่ว่าใบ้เลขท้ายอะไรทั้งสิ้น

พร้อมกับลายชื่อลายเซ็นต์ของนักท่องเที่ยวที่เขามาแวะชมที่นี่นั่นเอง
หรือแบบวันที่ฉันมาวันนี้นะก็เขียนเอาไว้
เซ็นชื่อเอาไว้แหละว่าฉันได้มาแล้วนะ